ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้เป็นคืนข้ามปี
บอกเลยว่าใครมีคู่ก็ต้องอยู่กับคู่ของตัวเองสิ
วันนี้เราก็เลยรวบรวมนะคะคนดังในวงการบันเทิงที่เขามีคู่

เริ่มกันที่ซุปตาตัวแม่ค่ะแม่อ้ำพัชราภา
อยู่กับใครไม่ได้หรอกค่ะต้องอยู่กับไฮโซโพกนี่แหละค่ะคุณผู้

ต้องบอกว่าเป็นคู่หวานที่เขาจัดงานเขาดาวน์แบบอบอุ่นเรียบง่ายนะ
อ้ำกับไฮโซโพกโดยซุปตาสาวของเราเป็นเจ้าภาพจ้า
เปิดบ้านจัดงานปีใหม่กันภายในครอบครัว
เนรมิตไฟประดับรอบสวนคือสวยมากคุณดูดิ

แล้วดูหมายูนิคอร์นเขาดิคุณโอ้โหสุดยอด
ยิ่งใหญ่อลังการมากอะเออนะ
อะมาดูคู่ของสามีภรรยาคุณศรีริต้าเจนเซ่นกับคุณกรนรงเดชบ้าง

คู่นี้เนี่ยหวานซึ้งละมุนละมัยเหมือนจีบกันใหม่เลยคุณผู้ชมดูสิ
คือทั้งคู่เนี่ยโพสต์ภาพฉลองการเข้าสู่ปีใหม่

คุณค่ะลูกโป่งมาผู้มีริมแม่น้ำขนาดนี้
ดูสิโอ้โหอะไรมันจะสวีทหวานเบอร์
ก่อนนะคะเขามีลูกกันแล้วนะคะเขาไม่ได้เพิ่งจีบกันใหม่นะคะ
ใช่แต่ความหวานเขาไม่ได้น้อยลงไปเลยนะ
เห็นแล้วก็แบบอิ่มใจแทนเนอะ
เมื่อไหร่หนอจะลงรูปคู่กันสักทีนึง
น้องโบเมลดากับอเล็กธีรเดชจ้า
ดูภาพที่ทั้งคู่โพสต์ลงโซเชียลโอ้โห สถานที่มันคล้ายกันจริงนะคะ
เอฟซีบอกว่ารูปคู่ยังไม่มาแต่เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจ
แซวไม่ได้จริงเลยจ้าว่าช่างภาพของน้องโบเนี่ย
คงไม่ใช่ใครอื่นหรอกนอกจากพี่อเล็กคนดีนี่แหละค่ะ
อะมาดูอีกคู่นึงค่ะเชื่อว่าแฟนคลับลุ้นคู่นี้กันสุดขีด
ว่าเมื่อคืนเนี่ยคืนเขาดาวนหนุ่มหมากปริน
จะมีซีนคุกเข่าขอแต่งงานคิมเบอร์รี่หรือไม่
คืนข้ามปีไปแล้วยังไม่มีข่าวดีแต่ว่ามีภาพความน่ารักมาฝากนะคะ
ทั้งซิกแพคขาวจั๊วของฝ่ายชายและหุ่นสุดเป๊ะของฝ่ายหญิงนี่มาในลุคบิกินี่เลยนะคะ
บอกเลยว่ากระบี่ลุกเป็นไฟส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียว
คือจะบอกว่าพักหลังมานี้นะคิมหุ่นดีมาก
ใช่พอคบกับหมาเขาเหมือนกับขยันออกกำลังกายคือแข่งกันออกกำลังกายหรือยังไง
ไม่รู้หมากก็มีซิกแพคคิมก็มีซิกแพคคือหุ่นดีกันทั้งคู่
แล้วเป็นคู่ที่น่าจับตามองว่าจะมีข่าวดีในปีนี้หรือเปล่า
รอดูก็แล้วกันนะคะแหมนะช่วงวันเกิดก็ผ่านไปแล้วปีใหม่ก็ผ่านไปแล้ว
รอดูอีกหน่อยแล้วกันวาเลนไทน์เพื่อจะมีการขอแต่งงานนะคะ เนี่ยลุ้นอยู่เหมือนกัน
แฟนๆลุ้นไปพร้อมๆบันเทิงไทยรัฐด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ